หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปเหมือนกันนะ
พักหลังไม่ค่อยเห็นผลงานของหนุ่มบี้เท่าไหร่

ด้วยว่าบี้เนี่ยลดงานลง

หรือว่าจะไม่ได้เห็นผลงานของหนุ่มบี้อีก
ล่าสุดนี้นะคะเจ้าตัวก็ไม่ปล่อยให้ค้างคาใจกันอยู่นาน

อยากที่จะมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้น
และก็อยากมีเวลาให้กับคนรอบข้างด้วย
ส่วนเรื่องที่ว่าเป็นเพราะว่ารวยแล้วเนี่ยมีเงินเหลือใช้แล้ว
ไม่ต้องรับงานจริงหรือเปล่าไปฟังบี้กันค่ะ
ที่เบางานลงไม่ได้หมายความว่ามีเงินเยอะ
เรามีเงินเราคิดว่าเท่านี้แหละเราพอเพียง
เราพอที่จะใช้แล้วเพราะว่าโดยปกติตัวเรา

ทำงานที่เรารักที่เราชอบแล้วแบ่งเวลาให้กับชีวิตส่วนตัวกับครอบครัวดีกว่า

อยากมีเวลาให้กับคนรอบข้างมากขึ้น
เพราะว่าครอบครัวหรือเพื่อนหรือใครก็ตามที่เราสนิทอย่างนี้

เราไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวเขาหรือไปเฮฮากับเขา

งานกับเวลาส่วนตัวหรือเวลาให้คนรอบข้าง

บี้สุกริตอยู่ในวงการบันเทิงมานานมากแล้วนะคุณ

บอกว่าตัวเองทำงานเจ็ดวันมาโดยตลอด
แปลว่าเวลาที่จะแบ่งไปให้กับครอบครัว

ก็เลยตัดสินใจว่าลองลดงาน
แล้วก็มีเวลาให้กับคนรอบข้างมากหน่อย
ก็อาจจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ
แล้วที่บอกว่าอยากมีเวลาให้กับครอบครัว

ดูเหมือนว่าจะมีแค่ครอบครัวเพื่อนจริงนะ

แล้วก็เลยอยากจะหาสาว

ใช่หรือเปล่าบี้เป็นยังไงคะตอนนี้ คนเคียงข้างคุณหมายความว่ายังไง ยังยังยังครับคนเคียงข้างยังไม่มีเคยมีมา
เยอะแล้วหยุดก่อนก็แล้วกัน แบบไหนก็ได้ถ้าพี่ๆนักข่าวชอบผมก็พอใจ อายุตอนนี้ก็สามสิบสองแล้วอะโชคโชนกับความรักมาจริงๆค่อนข้างเยอะแหละแต่ไม่
ไม่ได้เล่าให้ใครฟังเฉยๆ ก็น่าจะเพียงพอก่อนตอนนี้ เออก็จริงๆโสดจริงๆอะตอนนี้คือก่อนหน้านี้
ดิฉันจำได้เลยคนเดียวที่มีข่าวกับบี้สุกริตที่เป็นฮือฮามากก็คือโมมนชนก

เวลาเลิกคุยกันไปปุ๊บอยู่ข่าวก็รายงานออกมาว่าเลิกกัน

อ๋อเขาเลิกคุยกัน

แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้บี้โสดนะคะ

แล้วรับแฟนไหมคะถ้ารับแฟนเนี่ย
มาเอาใบสมัครมาค่ะดิฉันจะจ่อคิวเป็นคนแรกของ
น่าจะไม่ทันคนแรกเท่าที่ดูแล้วเนี่ย

หนุ่มคนนี้ประกาศตัวว่าโสดสนิทแล้วนะคะ